ซึ่งถ้านับนิ้วดูเนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วนะคะที่เราจะถึงงานพระราชพิธีสำคัญนี้
ทางด้านผู้ว่ากรทมก็เลยนำจิตอาสาร่วมกันค่ะ
เราทำความดีจากหัวใจช่วยกันปรับภูมิทัศน์เคลียร์พื้นที่
แล้วก็ทำความสะอาดคลองพดุงกรุงเกษมแล้วก็คลองมหานาคด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นประธานเปิดกิจกรรมเองเลยค่ะ
เป็นกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลนะคะ
เป็นการพัฒนาทำความสะอาดคลองพดุงกรุงเกษม
แล้วก็คลองมหานาคให้สะอาดสวยงาม
รวมระยะทางทั้งหมดเนี่ย ห้าพันหกร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
ก็มีคณะผู้บริหารกรทมจิตอาสามาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะมากมาย
ผู้บริหารกรทมแล้วก็จิตอาสาเนี่ยนะคะ
ช่วยกันตัดแต่งกิ่งไม้ริมคลอง
เก็บขยะเก็บวัชพืชในคลองแล้วก็ทางเดินริมคลอง
ทาสีทางจักรยานริมคลองมหานครให้มีความสะอาด
จัดระเบียบสายไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสาร
จัดระเบียบแผ่นป้ายโฆษณาริมคลองด้วย
พลตำรวจเอกอัศวินบอกว่ากรทมเนี่ยเตรียมพร้อมในทุกด้านแล้ว
โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จค่ะ
กรทมมีการจัดเตรียมทั้งที่พักรถสุขา
แล้วก็จุดบริการอาหารน้ำดื่มเอาไว้ให้พร้อมแล้วค่ะ งานพระราชพิธีมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ของประเทศไทยก็คงจะสมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะครับ ทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครฝ่ายเดียวนะครับ ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันหมด อาหารการ
กินซึ่งเราได้เตรียมไว้สำหรับ รองรับประชาชนในสำหรับวันที่สี่ ห้า หกนั้น เพียงพอ มี ซุ้มอาหารพระราชทานทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ
แล้วก็จะมีจุดคัดกรอง ยี่สิบสอง จุดของ ฝ่ายความมั่นคง
แล้วในส่วนของที่พักค้างเราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับ
วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดทางกรุงเทพมหานครได้ จัดที่พักค้างไว้ที่ กีฬาเวทที่ดินแดงนะครับ
รองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งพัน คน มีเครื่องนอนพร้อม
ใครที่จะไปก็รับรองได้ค่ะกรทมจัดเตรียมเอาไว้ให้หมดแล้วสบายใจได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วง
ส่วนนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานครก็มาตรวจความเรียบร้อยเหมือนกัน
เป็นผู้หญิงก็ตรวจเรื่องสวยงามนะคะมาดูการตกแต่งต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ
ในเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครบริเวณถนนราชดำเนินนอก
ถนนราชดำเนินกลางแล้วก็ถนนราชดำเนินในค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยกทมเขาประดับตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับ
ด้วยแบบประยุกต์จากลายไทยเอามาปรับใช้เป็นพรมดอกไม้ด้วยนะคะ
ลวดลายเนี่ยสวยงามมากเลยแล้วก็มีการประดับกล้วยไม้บริเวณรอบต้นไม้ด้วย
ใช้ไม้ดอกไม้ประดับไปทั้งหมดเนี่ยกว่าหนึ่งล้านถุงหนึ่งล้านกระถางเลยนะคะ
ส่วนกล้วยไม้และพวงกล้วยไม้ก็ใช้ไปกว่า สามร้อย ต้นเลยค่ะ เรียกว่าทุ่มสุดตัวจริงๆ